ดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยวันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
รวมไทยสร้างชาติต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักจริง

ตามคำพูดของบิ๊กตู่ว่าจะไปเป็น
ดิเดตนายกของพักนี้แต่เขาต้องประชุมกรรมการบริหาร
พักก่อนวันนี้นะฮะพักรวมไทยสร้างชาติเปิดตัวนักการเมือง
อาวุโส มาร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ คือแต่ละท่านเนี่ย
แม่อายุถ้าเอามารวมกันไม่รู้เท่าไหร่ แต่เฉพาะคุณไตรรงค์
สุวรรณคีรีนี่ฮะอดีตรองน้ำมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ ตอนนี้
มาเป็นที่ปรึกษานายมนตรีด้วยนะฮะนี่อาจารย์ไตรรงค์นี่ปัจจุบัน
ปีนะครับ โอ้โหเรื่องการปราศัยเรื่องการอภิปรายนี่ไม่ต้อง ค่ะ
พูดถึงหายห่วงนี่นะฮะมือเศรษฐกิจด้วย อีกท่านหนึ่งนะครับนายชุมพล
กาญจนะอดีตสสสุราชธานีพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน นายสมัย
เจริญช่าง นี่ก็อดีตสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ นี่ฮะ แล้วก็
อีกท่านหนึ่งขวามือนะฮะคุณชัชวานคงอุดมหรือว่าชัดเตาปูน
คุณชัชวานนี่ก็เจ็ดสิบเก้าปีนะฮะอดีตแกนนำของพักพลังท้องถิ่นไทย
เพิ่งยื่นใบลาออกนะจากสสด้วยนะครับ แล้วก็มาสมัครเป็น
สมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติในวันนี้เลย ทุกคนต่างบอกเป็น
เสียงเดียวกันว่าจะมาช่วยพลเอกประยุทธ์ปัดกวาดคอรับชัน
ที่ตอนนี้กระจายไปทุกหย่อมย่าและเชื่อว่ามีคนเดียวที่
จะแก้ปัญหานี้ได้คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาเท่านั้น
ขณะเดียวกันครับ คุณไตรรงค์ก็ยืนยันว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์สาขาสองนะฮะแม้จะมีอุดมการใกล้เคียง
กันนะแต่ไม่ใช่สาขาสอง และจะมีสมาชิกพักประชาธิปัตย์ย้าย
มาสังกัดพักรวมไทยสร้างชาติอีกด้วยนะครับ
ความทุกข์ของพลเอกประยุทธ์ร่วมกับผมเนี่ย ผมสรุปสามเรื่อง
ง่ายๆที่จะต้องมีคนจัดการกับประเทศนี้ และต้องจัดการ
เร็วด้วยภายในสองสามปีกันนะผมหวังว่าพรรคได้เป็นแกนนำ
รัฐบาล พอเราออกจากประชาธิปัตย์มาเนี่ยทางทางบ้าน
เก่าเขาก็มีการพูดถึงว่าเหมือนเราดูดพาคนมาด้วย
ผมเนี่ยคนดูดผมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ผมจะดูดมันนะเนี่ย
ก็หลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าวเสร็จนะครับแกนนำพรรค
รวมไทยสร้างชาติแล้วก็นี่ฮะผู้มาสมัครเข้าพัก ก็ร่วม
กันนี่ฮะจับไม้จับมือชูมือแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบรมี
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ ตั้งแต่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประกาศตัวจะมาร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ คือทาง
สื่อเขาก็สังเกตอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะไม่เคยได้ยินการให้
สัมภาษณ์หรือว่าซุ้มเสียงจากทางบิ๊กป้อมเลยนะ พลเอก ค่ะ
ประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ พี่ใหญ่
ของสามปนะฮะวันนี้หลังประชุมคอรมอนะครับ นักข่าวได้เห็น
ภาพของบิ๊กป้อม ยืนพูดคุยอยู่กับบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์
เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็คุณสันติ
พร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วย แต่ก็ไม่ให้
สัมภาษณ์ วันนี้บิ๊กป้อมก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์ คือตอนที่นัก
ข่าวพยายามจะไปสัมภาษณ์นี้ฮะ พิธีทำบุญให้กับพระองค์พาใช่ไหมคะ
ว่านี่บิ๊กป้อมก็เดินขึ้นรถไปเลย อาจจะรีบไปที่พักพลัง
ประชารัฐก็ได้ค่ะเพราะวันนี้ที่พักพลังประชารัฐมีแถลง
ข่าวเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคใต้ ภาคอีสานและภาค
กลาง วันนี้เปิดตัวอีกสิบคนนะฮะ คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขา
ที่การพักบอกว่าจากนี้ไปพักพลังประชารัฐเนี่ย จะเริ่ม
ประชาสัมพันธ์นโยบายหลักของพรรคให้ทุกคนได้รับทราบ เชื่อ
ว่าหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้าเสร็จสิ้น นายรัฐมนตรี
คนที่สามสิบของประเทศไทยจะชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ เพราะ
มีทั้งบารมีและเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นที่ยอมรับของทุกพัก
การเมืองด้วย คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ดี เอส คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งเป็นแกนนำพักพลังประชารัฐนะครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์
พูดตรงกันนะครับบอกว่าตอนนี้ยังมีเวลาในการตัดสินใจ
ว่าจะเลือกไปอยู่กับใครระหว่าง พลเอกประวิทย์หรือว่าพลเอก
ประยุทธ์ แม้พลเอกประวิตร นะ คือคุณชัยวุฒิบอกว่าแม้จะว่าแม้
จะอยู่กับพลเอกประวิทย์แต่ก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
ค่ะ อ่านี่ฮะทั้งคุณสมศักดิ์คุณชัยวุฒิ ก็เลยเอ๊ะ แต่สุดท้าย
ต้องเลือกแค่หนึ่งปอ นั่นน่ะสิ คือถึงอยู่กับบิ๊กป้อมก็ยัง
นุนบิ๊กตู่ เออหรือยังไงกันเอาลองฟังดูนะฮะ ค่ะ ถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอมเนี่ย นะครับอยู่ครบเทอมเนี่ย คนที่ จะขยับขยายเนี่ย
ที่เราก็คิดอยู่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็รับทราบอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น บุคคลที่เขาร้อน จะต้องไปให้ทัน รถ รถรางเที่ยวสุดท้ายหรืออะไรต่างๆเขาก็ต้องไป

ผมก็ต้องขอขอความกรุณาสื่อมวลชน

คือถ้าย้อนไปดูเรื่องการสัมภาษณ์

ไม่ใช่แค่เรื่องฉายาที่ทางสื่อ

เมื่อวานนี้บิ๊กตู่เนี่ยได้พูดถึงเรื่องการจะติดตามคนที่หนีคดี
แล้วหลบไปอยู่ในต่างประเทศ นะแล้วชอบแสดงความเห็นทุกเรื่อง
จะไปติดตามตัวมาดำเนินคดีในไทยให้ได้ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครอะไรยังไง
หรือจะเกี่ยวข้องกับวันนี้หรือเปล่าเพราะวันนี้นะฮะ คุณสนธิยาสวัสดี
นี่เป็นนักร้องท่านหนึ่งนะครับ ไปที่กรกตนะครับ
ไปยื่นเรื่องให้กรกตดำเนินการพิจารณายุบพักเพื่อไทย
ถามว่ากรณีอะไรคุณสนทิยาบอกว่านี่ไงมีภาพ
กรณีคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทย
นี่ฮะ ไปนี่ฮะถ่ายภาพลงภาพคู่กับคุณทักษิณชินวัตรที่เป็นบิดา
แต่ว่าคุณสนทิยาบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยอดีตนายกของไทยเนี่ย
ตอนนี้เป็นนักโทษเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีอยู่ที่ต่างประเทศ
ถือว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยฝ่าฝืนข้อห้ามพรบว่าด้วยพักการเมือง
ที่มีสมาชิกพักการเมือง ไปยุ่งเกี่ยวกับนักโทษผู้ต้องหาหลบหนีคดี
ก็เลยมายื่นเรื่องให้กรกตพิจารณายุบพักเพื่อไทย
ยืนยันว่าที่ให้ตรวจสอบไม่ใช่ฐานะคุณอุ้งอิ๊งเป็นลูกสาวของคุณทักษิณ
แต่ในฐานะที่คุณอุ้งอิ๊งมีตำแหน่งในพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสมาชิกพักการเมืองแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับบุคคลหนีคดี
คุณทักษิณก็ไลฟ์ทุกวันอังคารลักษณะก่อกวนสร้างความปั่นป่วนให้กับ ประเทศไทย
ให้กับพลเอกประยุทธ์ให้กับรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมายื่นเรื่องให้กรกตตรวจสอบ
เดี๋ยวก็รอดูต่อไปกันแล้วกัน คงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆการเมืองไทย ค่ะ